ผมเป็นเด็กๆผมไปประกวดร้องเพลง
ผมไม่ได้มีโอกาสได้ให้พ่อให้แม่ ได้ไป เชียร์สักทีแล้ว มานั่ง ดู
อีแก้วปิ้งไก่ ขายวัดมาวึง โอ้โห นี่ถ้าวิ่งคล่องๆน้องใส่วิ่งมาก่อนลูกข่าวแล้วเนี่ย
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุดเหวี่ยง สนับสนุนโดยแบรนด์จูเนียร์ใหม่
ประโยชน์เน็ตร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง

ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบจะรับทุน
น้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับคนร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่สี่
ของการพบกันระหว่างทีมกระต่ายซ่าจากจังหวัดจันทบุรี
ที่มาสู้เพื่อศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งโรงพยาบาลพระปกเกล้ากับทีมลูกหมูสามตัวจากจังหวัดชลบุรี
ซึ่งการแข่งขันกำลังเข้มข้น เมื่อตอนที่แล้วน้อง
ดีเทลกับลีลาน่ารักจับใจกวาดคะแนนไปถึงยี่สิบแปดคะแนน
เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่สั่งซื้อใส่หนอ
ยี่ห้ออิหยัง เป็นตาสั่งเอาหายผู้สาวหลายหนูกะบ่ไว้มาแลกเฟซหลายกัน
สิเฝ้าทำคะแนน

แบบบ่อายคนนี้หนูมัก

วันนี้ทีมลูกหมูสามตัว

ให้ได้คะแนนยี่สิบเก้าคะแนน

และขวาทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดในยกนี้ไปได้
มาเอาใจช่วยทีมลูกหมูสามตัวกันนะครับ

เพลินคุณฝนและพิธีกรขวัญใจแม่ยก

ได้เลยครับ อีกหนึ่งทีมที่จะต้องขึ้นมานะครับ

ต้องขึ้นมาฟาดฟันกันให้ได้

ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทีมลูกหมูสามตัว

กันอยู่ตลอดเวลานะฮะกำลังปรึกษากันอยู่ว่าน่าจะเป็นใครกันดี
คุณว่าน่าจะเป็นใครดูจากเด็กเด็กแล้วรอบแรกจำได้ใช่ไหมฮะ
ยกแรกอะดีเทลเล็กกับเล็กนะเจอกันนะ อ๋ออาจจะเป็นเล็กกับใหญ่ก็ได้นะ
เพราะว่าดูจากความสามารถแล้วนะอันนี้คือเล็กเจอใหญ่ได้สบายมากเลยนะ
สองทีมเนี้ย ใช่ใช่ ใครก็ได้ใครเจอเจอใคร ใครเจอใครก็ได้อะ
แต่อย่ามาเจอป้านะป้าไม่สู้ด้วย เอาละครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะส่งใครขึ้นมานะฮะถ้าอย่างนั้นมาพบกับตัวแทนของทีมลูกหมูสามตัว
น้องมะปางครับ ยกที่สี่นี้น้องมะปางเลือกเพลงอะไร
มาแข่งขันกับน้องดีเทลครับ อีเกลปิ้งไก่ค่ะ น้องมะปรางร้องถึงนะครับ
เสียงสูงก็สูงนะครับ แสดงว่าน้องปางต้องมีไม้เด็ดใช่ไหมครับ ถึงค่ะ ค่ะ
ไม้เด็ดของเราคืออะไรครับ หนูจะเอาท่ารำไทยมาผสมค่ะ โว้

ท่านี้เป็นท่าเด็ดใช่ไหมครับ มั่นใจแค่ไหนครับ ล้านเปอ ค่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์
เซ็นต์อีกแล้วนะครับผม พี่ๆคะเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ สู้ค่ะ สู้ค่ะ สู้ไหมครับ สู้ไหมครับ ถ้าสู้ลุยเลยไป
ย วู้
เฮ้ย น้องมะปราง มันเกิดอะไรขึ้นลูกหนูไปทำอะไรมา
ไปขายไก่มาค่ะ ไปขายไก่ ไปขายไก่มา มะปรางคุณบอกแล้วจริงๆด้วยนี่
กรรมการเดากันมาเดาถูกเลยบอกว่าเดี๋ยวต้องเจอกับเก่งเล็ก
อันนี้นะฮะเก่งใหญ่เหมือนกัน นี่ก็ทำคะแนนไว้ ตัวใหญ่เก่งใหญ่
ใช่ย่อยเหมือนกันนะความสามารถก็ล้นเหลือเหมือนกันมะปราง
คุยกันสักนิดก่อนได้ไหมลูกค่ะว่าปกติแล้วเนี่ยมะปรางเนี่ยนะคะ
เห็นบอกว่าเป็นลูกของครอบครัวที่อบอุ่นมากมากนะคุณผู้ชมแล้วก็บ้านเนี่ย
คือมีฐานะแบบอยู่สุขสบายเลยเหรอลูกเหรอแล้วมันเกิดช่วงไหน
เกิดวิกฤตในครอบครัวของเราเหรอลูกคุณพ่อเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ลูกถึงได้เรียกว่าเป็นหนี้เป็นสินเกือบห้าสิบล้าน ถึงเหรอลูก ถึงค่ะ
จากที่บ้านเราเคยอยู่สบายอะเหรอตอนนั้นที่บ้านเราสบายนะคือ
หนูมีชีวิตอยู่เป็นยังไงบ้างลูกเวลาไปโรงเรียนพ่อไปส่งแม่ไปส่งไหม
แม่กับพ่อไปส่งค่ะ ไปส่งตลอดเหรอลูกเหรอ?
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของเราพอจะเล่าให้เราฟังได้ไหม
ก็มีปัญหาทางด้านธุรกิจค่ะ ค่ะ ก็เลยต้องมาเป็นหนี้ นะครับ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะเด็กน้อยคนนี้ครับ
ด้วยจิตใต้สำนึกที่ดีของความกระตันอยู่เห็นบอกว่ามะปรางไม่ท้อ กับคุณแม่
หลังจากที่คุณพ่อธุรกิจของคุณพ่อล้มลงเนี่ย
เขาก็พยายามช่วยคุณแม่มาโดยตลอดเหรอลูกเหรอ
ช่วยคุณแม่หาเงินอีกทางหนึ่งโดยวิธีไหนลูก

ร้องเพลงเปิดหมวก ที่ตลาดค่ะ
ที่ตลาดที่ ชนบุรี

หนูไปบอกกับแม่ว่าไงที่จะไปร้องเปิดหมวกอะลูก
ก็อยากช่วยคุณพ่อปลดหนี้ค่ะ
แล้วตอนนั้นเห็นบอกว่าไม่มีค่าเทอมด้วย

เคยเป็นคุณหนูอะอยู่แบบสุขสบายอะพอตรงเนี้ยพอมาเจอ
แบบเนี้ยหนูรู้สึกว่าหนูลำบากไหมลูกในตอนนั้นน่ะตัว ไม่ค่ะก็ที่เปลี่ยน
ไปก็คือต้องใช้เงินประหยัดขึ้นค่ะ แล้วตอนนั้นหนูรู้สึกว่ามันอึดอัดไหมแบบว่าโอ้ลำบากจังเลยไม่เอาละอะไรเงี้ยมี
ไม่อึดอัดค่ะ ไม่อึดอัด
แล้วเวลาไปทำไปเปิดหมวกอะไรอย่างนี้
กลัวว่าเพื่อนเราจะมาเห็น

จ๋าแล้วพาลูกไปร้องเปิดหมวกอย่างนี้ได้ได้เงินครั้งละเท่าไหร่ครับเวลาที่ออกตลาดนัดกัน
ก็ประมาณสองสามพันนะคะแล้วก็เก็บไว้ให้เขา

เพื่อความสบายใจของคุณพ่อด้วยก็เลยไม่ได้บอก

แล้วกลับมาบ้านคุณพ่อไม่สงสัยเหรอครับ?
คุณพ่อโทรตามคุณพ่อน้อยใจบ่อยมากเลยค่ะเพราะว่า
บางทีกำลังร้องอยู่เงี้ยพ่อโทรมาว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็แบบเสียใจเหมือนเขาโทรมาทำไมไม่รับโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปไหนก็ไม่บอกอะไรอย่างนี้

แล้วสรุปแล้วรู้หรือยังคะตอนนี้รู้หรือยัง
รู้แล้วค่ะเพราะว่าน้องไปจ่ายค่าเทอมแล้วก็เอาเงินไปให้คุณพ่อ

หนูเรียกพ่อว่าเตี๋ยใช่ไหม เรียกเตี๋ย เรียก
คนเป็นพ่อเห็นลูกแบบกระตือลือล้นแบบนี้

บอกบอกว่ามาปางไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ลูกเกินไป
โอ้หนู หนูขอเพื่อนกินจนอ้วนขนาดนี้เลยเหรอลูกขอเพื่อนกิน
เดี๋ยวก่อนไอ้มะปรางก็อ้วนขึ้น อ้วนขึ้น อิ่มหนำ อิ่มหมีพีมันเอออ้วนขึ้นเพื่อนอะ
ไอ้เพื่อนที่ขอกินเหี่ยวลง
เรียกว่าหนูมีเพื่อนกรยานมิตรที่ดีนะลูกเนาะคุณแม่เนาะ

นี่ถ้าเกิดว่าวันนี้เตี๋ยมาด้วยก็น่าจะภูมิใจ

ก็อยากหาเงินมาช่วยศูนย์ศิลปินบ้านลอเรนโซค่ะ

ถ้าเกิดว่าเตี๋ยดูอยู่มะปางอยากจะบอกอะไรกับเตี๋ยไหม
ก็เรื่องหนี้เตี่ยเราน่ะนะคะ
ถ้าหนูโตเป็นผู้ใหญ่เดี๋ยวหนูจะหาเงินมาช่วยเองค่ะ
พร้อมเลยค่ะ

ผมได้ฟังเรื่องราวแล้วภูมิใจกับลูกสาวเตี๋ยจริงเลย
ครับผมครับ ผมก็ภูมิใจ ตัว ตัว เขาเยอะ มากมากเลยนะครับ ตอนนี้ มีลูกคนแก่แล้ว

ตั้งแต่ต้องเกิดมานะฮะเอาง่ายๆผมไม่เคยเสียใจกับเขาเลย อื

คือเขาไม่คนเป็นเด็กที่ไม่ดื้อ แล้วก็เวลาผมปัญหาเยอะ
โรคภัยไข้เจ็บมันมีนะฮะ เขาจะคอยดูแลผม ค่ะ โอ้โ ครับ
ดูแลอะไรบ้างเตี๋ยอย่างเช่นอะไรครับ
มันมีหลายเคสเลยอีกเคสหนึ่งถือว่าหนักมาก
เมื่อปีที่แล้วนี่ผมเป็นบ้านหมุน
ผมต้องบอกเลยบอกมะปางหมอปางเตี๋ยไม่ไหวแล้ว มะปางโทรศัพท์ด่วน
ไปหาเอ่อเอ่อ รถโรง พยาบาล ครับ เอ่อผมจะ โรงพยาบาล โรงพยาบาล แล้วหนูไปเอาเบอร์มาจากไหนมาปราง

ติอยู่ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมขอตัวไปดูเด็กก่อนนะครับ
ขอบคุณคุณแจ๊คครับ ขอบคุณคุณแจ๊คมาก

วันที่เขาบอกว่าแม่ที่เตี๋ยโทรไป

ครับ คือเหมือนกับเราเคยมีมาก่อน

พอมันเจอวิกฤตขึ้นมาเสร็จปุ๊บ
เราอายุเยอะด้วยเราก็มีความรู้สึก

ว่าเฮ้ย เราตอนนี้เราพอเราไม่มีแล้วเหรอ ค่ะ
ไหนตอบกับเตี๋ยสิว่าเตี๋ยหมดคุณค่ายังลูก

รักมากเลยค่ะ
มีความภูมิใจไหมว่าลูกแบบสู้จริงอย่างนี้

ถือว่าตอนนี้นะฮะณตอนนี้ถือว่าภูมิใจมากครับฮะ
แล้วมะปรางเนี่ยเวลาเพื่อนมีงานมีการเนี่ย
เขาจะเรียกว่าปางไปร้องเพลงทุกคน

เขามีพรสวรรค์มากเลยแล้วเก่งมาก
มะปรางมีอะไรอยากจะบอกกับเตี๋ยไหมลูก
สิ่งที่มะปรางห่วงมากที่สุดเลยในตอนนี้ลูก

ก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะ

อืมครับผม รักเฮียค่ะ
เตี๋ยก็รักหนู โถลูกน่ารัก
เลย เอาละลูก
ได้กำลังใจเตี่ยให้พรลูกหน่อยเร็วลูกจะร้องเพลง ได้กำลังใจเพิ่มไงวันนี้
ก็หนูเป็นคนเก่งอยู่แล้วล่ะ

ละนะหนูทำอย่างนี้ไปเรื่อยรับรองหนูเจริญรุ่งเรืองลูก นะ เออ
ครับคำพรจากเตี๋ยนะครับเอาอย่างนี้เตี๋ยมาแล้วไม่ต้องไปไหนแล้ว
นะ นั่งอยู่ข้างภรรยาเตี่ยได้ เลยค่ะ ไปประจำที่ได้เลยครับครับอ๋อครับผมครับ
ขอบคุณเตี๋ยมากนะครับเตี๋ยครับ สวัสดีครับ
เมื่อกี้พี่แซคพาเตี๋ยมาส่งพร้อมกับไก่หนึ่งตัว
อย่าบอกนะว่าจะร้องเพลงเกี่ยวกับไก่ไก่อย่างเงี้ย ค่ะ ให้ทายร้องไก่จ๋าสายันใช่ไหม
หรือไม่ก็ไก่ไก่ไก่ของโหน่งชาชาชา ใช่ไหมลูก แล้วเพลงอะไรอะลูกที่หนูจะมาร้องวันนี้ เออหรือเปล่าอะ ไม่ใช่ค่ะ
อีแก้วปิ้งไก่ค่ะ เพลงนี้มาปราง ร้องบ่อยไหมลูก ไม่บ่อยค่ะ ไม่บ่อย แต่ฝึกเยอะไหมลูก
เยอะค่ะ เพื่อศูนย์ศิลปินบ้านลอเรนโซค่ะ เพื่ออะไรลูก นี่ ยังไม่ทิ้งเป้าหมายเดิมนะครับ
ก็ยังมาสู้เพื่อศูนย์ซีนปิศนะครับในวันนี้น้องมาปรางกับบทเพลงสนุกอีกเช่นเดิม
เขาก็ทำไปคะแนนเขาก็ไม่ใช่ย่อยนะลูกนะเพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่นะคะ
เรายังมีโอกาสตีตื้นขึ้นมาอาจจะเสมอก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นขอเสียงจากกองเชียร์หน่อยครับ
ได้กำลังใจล้นหลามสักขนาดนี้นะครับมาฟังเสียงร้องใสๆของน้องมะปรางกับบทเพลงอีแก้วปิ้งไก่ครับ
ซื้อไหมซื้อไหมนี่ไก่เลี้ยงซื้อไม้แถมมายังไม่อันซื้อไหมซื้อไหมนี่ไก่บ้านเนื้อมันนะ

ยกที่สี่นี้น้องมะปรางต้องทำให้ได้มากกว่ายี่สิบแปดคะแนนเพื่อพาทีมเป็นฝ่ายชนะ
จะทำได้หรือไม่มาดูกันครับ
สวัสดีค่ะ

อีแก้วปิ้งไก่
ท้ายวัดมะวึง
ได้กินแล้วจะต้องถึง

ในสยาม
ผู้คนล้นลาม
ราคาไม่แพงมาสิ

มาสิมาสิมาช่วยซื้อ
ช่วยซื้อหน่อย
เจนิดน้องอีทีอาลุงคำปลาน้องจ้าพี่จอย
ช่วยซื้อไก่หน่อยนะอุดหนุนแก้วหน่อย

อีแก้วปิ้งไก่
ขายดิบขายดี
แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง
อีแก้วมาแรง
ไม่แพงด้วยสิ

ซื้อไหมซื้อไหมนี่ไก่บ้า
เนื้อมันน่ะอร่อย

ช่วยซื้อมึงซิช่วยหนูซื้อหน่อย

ตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่
ไม่แพงหรอกพี่
อีแก้วปิ้งไก่
ขายดิบขายดี
ชื่อกระชอนตอนนี้
แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง
แก้วมาแรง
ไม่แพงด้วยสิ

เนื้อมันน่ะอร่

ช่วยซื้อซิช่วยหนูซื้อหน่อย

ตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่
ไม่แพงหรอกพี่
โอ้โห นี่ถ้าวิ่งคล่องๆน้องใส่วิ่งมาก่อนลูกสาวแล้วเนี่ย

นะแล้วเห็นหนูทำสุดฤทธิสุดเด็ดจริงเลยลูก

ต้องแบบนี้ลูกขึ้นเวทีบอกแล้วว่านี่

เริ่มจากคุณลำเพลินเลยครับ
น้องมะปางครับก็เก่งมากนะครับผมกับ
ทั้งการร้องแล้วก็การเต้นด้วยนะครับ

แต่ว่าน้องก็สามารถคุมเสียงตัวเองอยู่ด้วยนะครับ

ขอให้น้องรักษาความกตัญญูไว้นะครับผม
มีครูผมครับเขาสอนไว้นะครับผม

อย่าปิดชีพตัวเองด้วยการเนรคุณผู้มีพระคุณครับผม อืม อื

เขากระตันยูและจิตใจเขาดีงามแล้วก็ใจบุญด้วย
เชื่อเถอะว่าเด็กพวกนี้นะมีแต่ความเจริญแน่นอน
และยิ่งเป็นเด็กที่ดีด้วยและมีความสามารถเก่งด้วยในทุกทาง
เป็นพ่อเป็นแม่เนอะชื่นอกชื่นใจกัน

ก็ต้องบอกเลยว่าน้องมาปรางเป็นคนที่มีพรสวรรค์
คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเขามีพรสวรรค์อย่างเดียว
เขามีพรแสวงด้วยคือเขาจะซ้อมเขาจะฝึกฝน
แต่ถ้าคนที่มีพรสวรรค์แต่ไม่ฝึกฝน
ก็ไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่ได้เหมือนกัน

มันมีหลายจุดเหมือนกันที่มันบอดไปเสียงต่ำอะไรไป
เพราะฉะนั้นมะปรางต้องฝึกฝนมันอยู่ตลอด
แล้วใช้มันให้มันลื่นไหลเหมือนให้มันเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายเรา
เราจะควบคุมให้มันไปทางไหนก็ได้ถ้าเกิดเราหมั่นฝึกซ้อมนะคะ

ขอบคุณค่ะ

เตี๋ยจ๋าคุณแม่หนูขอชมเตี๋ยกับคุณแม่นะ
สอนลูกดีจังเลยอะเพราะว่า สอนให้เขามองโลกในแง่ดีเนาะ
แล้วเขาจะเป็นเด็กที่มีภูมิที่แข็งแรงที่จะไปเผชิญในสังคมต่อไป

แล้วคิดดูสิแบบว่าตั้งแต่เขาขึ้นมานะคุณพ่อนะ
ตั้งแต่เพลงแรกจนถึงตอนนี้ไม่เคยเห็นมะปางทำหน้างอเลย
เขายิ้มเขาแบบยิ้มแล้วทำให้พวกเราเนี่ยพลอยยิ้มไปกับรอยยิ้มของเขาด้วย
ขอขอชมเตี่ยคุณแม่เนาะสอนลูกดีมากๆเลย แล้วก็มะปรางก็เป็นเด็กที่ดีใฝ่ดีด้วยนะ
โชคดีจริงเลยลูกต่อไปหนูต้องเจริญเชื่อเถอะ
มะปรางป้าตั๊กอยากจะบอกว่าเพลงนี้มันมันยากนะขึ้นมาก็ยากแล้ว
อีแก้วปิ้งไก่แล้วมันก็ต้องลงให้เพาะกับจังหวะขายดิบขายดีอะไรเงี้ย
เพลงนี้ยากนะลูกไอ้ตรงเนี้ยเพราะหลายคนแล้วที่ที่ตายตอนเนี้ยบางทีแบบว่าจังหวะเลยไปแล้วนะไม่ลงจังหวะก็มีอะไรเงี้ย

แต่เนี่ยมะปางทำอะประตักดูอะลงฟึบฟึบฟึบจังหวะเป๊ะหมดเลย
แก้วปิ้งไก่
ขายดิบขายดี
ชื่อกระช่อนตอนนี้

รู้สึกยังไงบ้างคะเมื่อสักครู่นี้กับการที่ลูกได้ร้องอีแก้วปิ้งไก่ไป
ก็อึ้งนะเพราะว่าทุกทีอยู่ที่บ้านไม่เห็นเขาร้องนะเพลงนี้
ในเมื่อแล้วถ้าตามความรู้สึกผมนะครับเพราะผมก็ชอบร้องเพลง ผมว่าก็ถือว่าโอเคนะฮะถ้าผม
พูดตรงๆตามที่ผมฟังนะฮะแต่เรื่องส่วนลึกส่วนอะไรผมไม่ไม่ไม่เก่งขนาดนั้น
แต่แล้วก็ดีใจครับเขาร้องได้ขนาดนี้ ชนะแพ้ผมว่ามันไม่สำคัญ
แต่ผมว่าเขาทำได้ขนาดนี้ ผมก็ภูมิใจเขาละตัวตัวเขา

ทำไม ผมอะรักกองเชียร์ทั้งสองฝ่ายเลยนะจะพูดกับลูกอย่างนี้นี่คือพ่อแม่ที่ดีนะครับ
คือจะแพ้หรือชนะขอให้ลูกได้ทำเพราะว่าลูกมาทำคุณงามความดีในวันนี้
มาช่วยเหลือสังคมมาช่วยเหลือชุมชนภูมิใจจริงเลยนะลูกนะ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเราก็ต้องตัดสินกันว่ามาปรางทำดีขนาดนี้
คณะกรรมการจะให้คะแนนหนูสักกี่คะแนน
กลับมาลุ้นว่าลีลาอีแก้วปิ้งไก่จะถูกใจกรรมการมากกว่าน้องดีเทลในเพลงให้เคอรี่
มาส่งได้บ่หรือเปล่า คะแนนของน้องมะปรางคือ
โอ้โห น้องมะปราง สลัดภาพลูกคุณหนูด้วยลีลาการขายไก่ปิ้ง
ที่ประทับใจคนดูและกรรมการโดยเฉพาะเตี๋ยที่มะปรางรักที่สุด
ในยกนี้คะแนนของทีมลูกหมูสามตัวจะเป็นอย่างไรต้องมาวัดกันครับ
แต่ก่อนที่จะฟังคะแนนจากคณะกรรมการ
เราเชิญผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดทั้งสองทีมขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้เลยครับ
ให้กำลังใจน้องหน่อยเร็วสองคนทำดีแค่ไหนในสายตาของคุณวันนี้
ก่อนอื่นนะครับผมอยากชื่นชมนะครับผม

ผมไปประกวดร้องเพลงผมไม่ได้มีโอกาสได้ให้พ่อให้แม่
ได้ไปเชียร์สักทีแล้ว
เพราะว่าพ่อกับแม่ผมทำงานต่างที่
ผมรู้สึกดีใจแทนน้องทั้งสองคนนะครับ
พ่อก็ทำงานตั้งอยู่ที่ชนบุรี

แต่ยังดั้นด้นมาให้กำลังใจลูกทั้งสองคน

น้องทั้งสองคนนะครับก็ทำออกมาดีมาก
ทำออกมาดีก่อนศิลปินใครบางคนนี่นะครับผม

ผมละอึดอัดใจมากเลยนั่งอยู่ข้างหลังครับ

ใครซนที่สุด ปวนปวนไม่ใช่ดื้อปวน
ป่วนที่สุด ป่วนป่วนซนอะ ป่วนก็คือ กวน ซนซนน่ะซน

ตัวเล็กๆอะน่าจะปี๊ดปี๊ดครับ ตัว เล็กๆที่สุด แล้วครับใคร ใคร ใครนะตัวเล็กที่สุดนะ
ใครรู้ตัวว่าตัวเล็กที่สุดยกมือหน่อยครับ
ไม่งั้นเขาจะเรียกยกกำลังซ่าเหรอใช่ไหมลูก ใช่ไหม
ไม่คิดว่าเขาจะลงมา เออข้างล่าง
พี่ก็ตกขอนแก่นตลอดเลยลูกเอ้ย ครับผม
ร้องได้ยกกำลังซ่าในยกที่สี่เดินทางมาถึงหน้าที่ของคณะกรรมการแล้วครับ
ต้องตัดสินแล้ววันนี้เราได้เห็นความสามารถของน้องอีกหนึ่งวันด้วยกัน
คะแนน เพราะฉะนั้นน้องมะปรางต้องได้มากกว่า
จึงจะเป็นผู้ชนะถ้าได้ยี่สิบแปดเท่ากันนั่นหมายถึงว่าสองทีมเสมอกัน
และถ้าน้องมะปรางได้คะแนนน้อยกว่า ยี่สิบแปด คะแนนนั่นหมายถึงว่าต้องยกผลประโยชน์ให้กับทีมกระต่ายซ่าเป็นฝ่ายชนะในวันนี้
คณะกรรมการมีคะแนนอยู่ในมือท่านละสิบคะแนนคะแนนเต็มเพลงนี้สามสิบคะแนนจะให้น้องมาปรางกี่คะแนนครับ
สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ
สิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ
เชียร์เชียร์เชียร์เชียร์เชียร์เชียร์เชียร์

สามสิบ สามสิบ
ลุ้นลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้น คะแนนของน้องมะปรางคือ ยี่สิบเก้าคะแนนเพราะฉะนั้นทีมที่ได้ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดนั่นก็คือทีมลูกหมูสามตัวน้องมะปราง ได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดไปเลยห้าพัน

คว้าชัยชนะให้ทีมลูกหมูสามตัวด้วยคะแนน

และทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดในยกนี้
เป็นของศูนย์ซินาปิสบ้านลอเรนโซ
รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท

คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะทั้งสองทีม
มีคะแนนสะสมเท่ากันอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกคะแนน
ไปลุ้นกันในยกที่ห้าครับ
ที่สี่ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
น้องมะปางครับมีอะไรจะพูดไหมครับ

ครับผม ที่พาเตี่ยมาเป็นกำลังใจให้หนูค่ะ

และทีมกระต่ายซ่านะครับ มีอะไรจะพูดไหมครับ?
ผมก็ไม่เสียกำลังใจครับ เดี๋ยวยกหน้า ผมสู้เองครับ
อย่างนั้นเราไปสู้กันในยกที่ห้าไป

การชิงทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกที่สี่จบไปแล้ว
ทีมลูกหมูสามตัวทำคะแนนตีเสมอขึ้นมาได้เป็นหนึ่งร้อยสิบหกคะแนนเท่ากันกับทีมกระต่ายซ่า
แต่การแข่งขันยังเหลืออีกเจ็ดยกเด็กๆยังต้องสู้กันต่อไป
มาเอาใจช่วยเด็กๆทั้งสองทีมได้ในยกที่ห้าของร้องได้ยกกำลังซ่าตอนต่อไปครับ
บังเอิญนะครับหลังปีใหม่มาช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีงานเลยครับผม คุณลุง

งานไปอยู่กับลำเพลินวงศกรมาแล้วครับ

ผีบ้านนอกอะใช่ไหมลูก เอ้ย
พ่อครับผมผมมีแต่หนี้ผมกู้ได้ไหมครับผม
ย้อนบุญผลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ
รู้สึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน
ปันทำดีมาก เลย เก่ง มากลูกเก่งมาก